บางทีความสงสารของตัวเองนำมาซึ่งภัยที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
มีผู้ชายคนหนึ่งทำเป็นเดินขากระเพลกกระเพกมาบอกว่า
บ้านลุงอยู่ไกลห่างออกจากจุดนี้แปดกิโลเมตร
ถ้าจะขอร้องกันแบบนี้นะคะแต่พอไปส่งแล้วค่ะ
คุณลุงคนนี้ค่ะทำทีออกอุบายหลานหลานเป็นคนดีมากเลย
ขอยืมรถจักรยานยนต์ไปซื้อน้ำมาให้เป็นการตอบแทนน้ำใจได้ไหม
หลานก็ให้ไปค่ะเด็กคนนี้เขาก็ให้ไป
หลังจากนั้นหายไปเลยทั้งคนทั้งรถค่ะโอ้เอารถเข้าไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ระหารทรายบุรีรำนะคะ
เล่าให้ฟังเช้าเลยเจ็ดโมงสิบสามกันยายน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเติมเงินแถวทางเข้าออกหมู่บ้านอะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี อายุไม่เกินนี้น้องบอก
รูปร่างผอมสูงผิวดำแดงปรีเข้ามาหาเลย
แล้วบอกลุงเจ็บขาเดินกลับบ้านไม่ไหวไปส่งลุงหน่อย
บ้านลุงห่างจากนี้ประมาณแปดกิโลเมตรได้แต่ขาลุงเนี่ยไม่ไหวแล้วไปส่งหน่อย
เขาก็ตัดสินใจค่ะด้วยความสงสาร
ซ้อนท้ายลุงขี่รถจักรยานไปส่งรถจักรยานยนต์ไปส่ง
จุดที่ไปส่งประมาณสี่แยกบ้านละลมห่างไปประมาณแปดกิโลเมตร
ลุงก็บอกจอดจอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อนยังไม่ถึงบ้านลุงหรอก
แต่ลุงอยากจะไปซื้อน้ำมาให้เอง เองเนี่ยเป็นเด็กดีนะมีน้ำใจค่ะ
น้องเขาก็เอาสงสัยอยู่พักนึงแต่ก็เอาไม่เป็นไรให้ยืมไปละกันนะคะ
ลุงขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยค่ะที่บอกว่าจะไปซื้อน้ำ
ไม่รู้ไปซื้อยังไงนะผ่านไปเป็นชั่วโมง
ลุงไม่กลับมาเลยค่ะน้องก็เลยตัดสินใจเดินไปหาร้านขายของแถวนั้น
มีคุณลุงคนนี้ลักษณะแบบนี้มาซื้อน้ำไหมครับ
รู้จักคุณลุงลักษณะแบบนี้ไหมถามหลายร้านเลย
สรุปแล้วไม่มีใครเห็นคุณลุงคนนี้เลย
จากนั้นชาวบ้านค่ะเห็นท่าไม่ดีแล้ว
อยากจะช่วยน้องแจ้งกู้ภัยให้เอาตัวน้องกลับไปส่งที่บ้าน
นายปิยะชีวคุณานนท์อายุสามสิบเก้าปีพ่อของเด็กชายโยบอกว่า
หลังทราบเรื่องค่ะพาลูกชายไปแจ้งความแล้วนะคะ
ที่สพลหารทรายแล้วก็เอาเรื่องราวนี้พิมพ์แชร์ข้อความลงในโลกออนไลน์
ให้ประชาชนคนที่อยู่แถวนั้นในระแวกนั้นช่วยกันแจ้งเบาะแส
เบื้องต้นค่ะคุณพ่อเองพาลูกตระเวนดูกล้องวงจรปิด
แต่เขาไม่เห็นภาพเพราะช่วงที่เกิดเหตุเจ็ดโมงเช้าสิบสามกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ไฟดับทั้งหมู่บ้านอีก ไม่มีหลักฐานอีก
หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝากเตือนประชาชนนะคะ
แล้วก็เยาวชนอย่าหลงเชื่อใครง่ายเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพ
มาในหลากหลายรูปรูปแบบและน้องคนนี้เขาสงสารไง
เขาก็เลยช่วยแต่ถูกหลอกสุดท้าย
ทำให้คนที่ตั้งใจทำความดีบางทีก็ไม่อยากจะทำเหมือนกัน

ถูกต้องมาทำกันได้มาตอบแทนน้ำใจกันแบบนี้นะ